ท่านผู้ชมครับ อาการล่าสุดของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม
นักมวยไทยวัย ยี่สิบห้า ปีที่ถูกศอกของคู่ต่อสู้ชาวฝรั่งเศสจนน็อกคาเวทีเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้ญาติญาติบอกว่าทำใจจะไม่ยื้อแล้วนะฮะ อืม
เพราะสมองตายหมดแล้ว คือ ตอนเกิดเหตุเนี่ยหลายคนเห็นภาพแล้วตกใจมาก
ค่ะนะฮะถูกสอกเข้าไปแล้วก็ล้มน็อกสลบกลางเวทีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

มันเก่งด้วย มันเก่งตัวมันเก่ง ตัวมันเก่งด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะ

ปาน ปานเพื่อน ปานปาน
นี่ฮะเพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่เลี้ยงก็พยายามเรียกชื่อกัน ใช่ค่ะ
คือจังหวะนี้ตอนโดนศอกเข้าไปเนี่ยนี่เป็นคู่ชกชาวฝรั่งเศสนะฮะ

คือกรรมการก็อาจจะรองไม่ทันด้วยฮะค่ะ
ก็เลยปึ้งเข้าไปกระแทกเลย คือผู้เชี่ยวชาญด้านมวยก็ให้ข้อ
สำนักข่าวหลายสำนักเลยค่ะว่าประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่การโดนสอบ
ประเด็นสำคัญคือการหงายหลังศีรษะกระแทกลง ใช่ฮะ เหมือนเป็นแรงบวกตอนเดินเข้าหาแล้ว
ศอกปึ้งแล้วหงายหลังปึ้งลงไปเลย ศีรษะกระแทกนี่แหละค่ะทำให้เลือดคั่งในสมอง
นี่เป็น ไฟล์ชกนะครับ เมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม ขึ้นชกกับแอนโทนีทีเอฟ
เป็นนักมวยชาวฝรั่งเศสทีเอฟมวยไทยนะฮะ
นาทีนึงจะหมดเวลา ยกที่ห้าก็โดนศอกกลับตรงนี้เข้าไปนะครับ
ก็ล้มไปเลยนะฮะพี่เลี้ยงกับแพทย์สนามรีบเข้ามาดูช่วยเหลือปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายหมอบอกว่าเลือดคั่งในสมองและเกิดอาการสมองตาย ค่ะ
วันนี้มีข่าวว่าปานเพชรเสียชีวิต ทางญาติญาติยืนยันกับ สื่อมวลชนว่ายังไม่เสียชีวิตนะครับ
แต่ก็อยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยากระตุ้นความดันเท่านั้น
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของปานเพชรนะครับ นี่ฮะคุณนิ้งนะ
คุณนิ้งบอกว่าพอรู้ข่าวสามีก็รีบมาจากพิศนุโลกเลยมากรุงเทพ
มาถึงปานเพชรสามีก็อาการสาหัสแล้วเลือดคั่งในสมอง
ซึ่งตอนนี้อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจกับยากระตุ้นความดัน
ล่าสุดเช้าวันนี้ทางครอบครัวคุยกันแล้วว่า
เมื่อร่างกายของปานเพชรไม่ไหวแล้ว ครอบครัวก็จะไม่ยื้อ
จะหยุดให้ยากระตุ้นความดัน คือที่ให้อยู่ถ้าหมดขวด นี้ก็ไม่ให้เพิ่มแล้ว
แล้วก็จะเหลือเรื่องการใส่เฉพาะเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียว
เพื่อให้ปานเพชรค่อยจากไปอย่างสงบ
ญาติญาติแล้วก็หนูคุยกันแล้วตกลงกันแล้ว
ว่าในเมื่อเขาไม่โอเคแล้วก็จะปล่อยเขาก็เลยสั่งให้หยุดยากระตุ้น
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปเองตามธรรมชาติแบบไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจ
ค่ะปล่อยให้เขาหมดไปของเขาเอง
ซึ่งณขณะนี้ปานเพชรยังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ
แต่อาการก็เป็นอย่างที่ภรรยาบอก ซึ่งเขามีลูกสาววัยสามขวบด้วยนะครับ
ภรรยาปานเพชรบอกว่าก็ได้แต่บอกลูกว่าพ่อไม่สบาย
แต่ลูกก็ร้องถามหาพ่อทุกวันนั่นแหละนี่เขารอกันอยู่หน้าโรงพยาบาลนะฮะ
หน้าห้องที่รักษาอาการของปานเพชร
คุณแม่ของปานเพชรบอกกับเราว่า ก็ทำใจจะปล่อยให้ลูกชายเนี่ย
ไปตามธรรมชาติจะไม่ยื้อให้ลูกชายต้องเจ็บปวด
แม่บอกว่าลูกชายคือเสาหลักของครอบครัวดูแลค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน
ยังไม่เคยขาดตกบกพร่อง ความจริงแล้วเคยห้ามลูกนะ
ขอให้ลูกหยุดชกมวยเพราะกลัวจะเกิดอันตรายอย่างนี้นี่แหละ
แต่ลูกเนี่ยไม่ยอม แม่บอกลูกเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีนะฮะ
วิทยาลัยพระศึกษา จากมสุโขทัยธรรมาธิราช นะฮะ
แต่ลูกชอบอาชีพชกมวยมากไม่ยอมเลิกแม่ก็ไม่อยากขัดใจ
สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจนได้

ตลอด หยุดเถอะให้ทำงาน ที่เรียนมาดีกว่าลูก
มันจะได้ไม่ต้องเจ็บมากถ้าทรมานนะก็ให้หยุด
เขาก็ไม่หยุดนะหวังอยู่ให้เขาฟื้นให้เขามามีเหมือนเดิม
คิดว่าลูกชายยังตอนนี้กำลังต่อสู้อยู่
ใช่ค่ะ เขาก็สู้สุดความสามารถของเขานั่นแหละ
ถ้าเขาหมดก็ปล่อยให้ไปตามธรรมชาติ

คุณถากูลผ่องสุภาโปรโมเตอร์ ศึกมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ยืนยันนะครับว่าตอนที่ปานเพชรถูกศอกของคู่ต่อสู้ล้มหัวฟาดพื้นไปเนี่ยตลอด
ตอนนั้นทางสนามก็รีบกัน ปฐมพยาบาลแล้วก็มีหมอสนามสองคนมาดูแลทันทีนะครับ
พาเข้าห้องพยาบาลตอนนั้นปานเพชรหมดสติให้ออกซิเจนแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะอย่างเร่งด่วนที่สุดแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาลตอนทุ่มครึ่ง พอสองทุ่มแพทย์ได้ทำการผ่าตัดสมองให้ปานเพชรยืนยันว่าทางสนามมวยเวทีมวยเนี่ย ดูแลเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนตามมาตรฐานอย่างเต็มที่แล้ว
มาถึงที่ ในส่วนผู้จัดการแข่งขันนะเราดูแลทุกอย่างนะฮะทุกอย่างเลยแม้แม้แม้กระทั่งที่พักของญาติเนี่ยเราก็ดูแลนะครับ ครับครับผม ครับ ใช่ครับใช่ ครับได้มาตรฐานครับคือเรามีทั้งหมอนะแล้วก็ออกซิเจนอะไรเนี่ย ปคือทุกอย่างได้มาตรฐานในการจัด มวย ฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็เรามาจากสนามเนี่ยแค่ไม่ไม่ถึงห้านาทีถือว่าเร็ว
ที่สุดแล้วครับทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับเรื่องนี้นะแต่ว่าพอมันเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลนักมวยให้ดีที่สุด
ส่วนหัวหน้าค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมของปานเพชรนะครับ นี่เป็นค่ายแรกและค่ายสุดท้าย ในสังกัดมวยไทยของปานเพชร
อาจารย์ชาตินะฮะอาจารย์ชาติบอกว่าปานเพชรนี่เป็นเด็กดีมากนี่อายุเพิ่งยี่สิบห้านะฮะ นะแล้วเป็นที่รักของทุกคนในค่ายอยู่กันมาในค่ายเนี่ยปานเพชรจะคอยดูแลน้องๆอย่างดีด้วยนะชกมวยชนะมาได้เงินมาก็แบ่งเงินซื้อขนมเลี้ยงน้องๆ กตัญญูรู้คุณมาก อืม
ค่ะ นี่นะฮะ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาพอปลดล็อกเรื่องโควิดเนี่ยปานเพชรก็กลับมาเข้าค่ายแล้วขึ้น
ล่าสุดสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี่คือการชกครั้งที่หก
ที่ศอกใส่เข้าไปตรงนั้นนะฮะ ลองฟังอาจารย์ชาติหน่อยนะฮะ
หัวหน้าค่ายมวยพดุงชัยในมวยไทยยิม
จะบอกว่าไงคือเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากเป็นคนที่
คนคนดีคนหนึ่งครับเป็นคนดีมาก นะครับ
ใครที่อยู่ใกล้ก็คือรักเขาครับ
ลึกๆในใจอยากให้เขากลับมาเนอะ ก็อยากให้กลับมาครับ
ถ้าได้ยินข่าวจากแฟนเขาจากญาติเขาก็ ถามว่าหมดหวังไหมผม
ก็ไม่ได้หมดซะทุกอย่าง ผมก็ยังมีความหวังให้กับเขา ให้กับ ในตัวเขาครับ
ผมคิดว่าเขาเป็นคนสู้เขาน่าจะสู้อีกเฮือกหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปบอกเขาว่า สู้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มีพิธีกรมวยชื่อดังอย่างคุณพินิษฐพลขันนะครับที่บอกกับทีมข่าวของเราครับ
บอกว่าถ้าศอกที่ปานเพชรโดนเข้าไปเนี่ยแล้วน็อกกลางเวทีเนี่ย
เขาเรียกว่าท่าหิรันม้วนแผ่นดินเป็นท่าที่ยากและแทบไม่มีใครใช้ในการชก
ก็โดนคู่ชกชาวฝรั่งเศสใช้ท่านี้เข้าไป
และเป็นจังหวะเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยก็เลยโดนไปเต็มแรง
ทีนี้คำถามก็คือว่าอย่างนี้เนี่ย การรับผิดชอบเอาละ
ทางโปรโมเตอร์จัดมวยหรือว่าทางค่ายอาจจะดูแลเรื่องเยียวยาครอบครัวอะไรก็ว่ากันไป
แต่อย่างนี้ถือว่าคู่ชกเนี่ยมีความผิดไหม
ไปทำเขาบาดเจ็บสาหัสหรือว่าถ้าถึงขั้นเสียชีวิตมีความผิดไหม
คุณพินิษฐ์พิธีกรมวยชื่อดังบอกว่ามันจะไม่สามารถฟ้องร้องกันได้นะครับ
เพราะก่อนขึ้นชก นักมวยเขาต้องเซ็นสัญญากันไว้ก่อนแล้วว่าเป็นการยินยอมขึ้นชกอย่างเต็มใจประมาณอย่างนั้น
นี่นะฮะ ถ้าย้อนไปนู่นนะฮะสิบสามพฤศจิกายนปีหกหนึ่งท่านผู้ชมจำได้ไหมครับมันมีกรณีคล้ายๆกันเลย
ตอนนั้นเพชรมงคลสวิไลทองหรือว่าน้องเล็กอายุสิบสามปีนะฮะนักมวยเด็กนะขึ้นชกกับฟ้าใหม่วอสุดประเสริฐ
แล้วเพชรมงคลแพ้น็อกยกที่สามถูกต่อยจนแบบหลับสลบกลางอากาศหัวฟาดพื้นอะ สุดท้ายก็เสียชีวิตเหมือนกันในตอนนั้น
คือบางคนบอกว่าเป็น จังหวะ เซฟของกรรมการด้วยหรือเปล่าอะไรยังไงแต่บางที ฝ่ายทางกรรมการเขาบอกบางทีเขาก็ไม่ทันจริง
เพราะว่าทุกครั้งก็จะเจอแรงกระแทกแล้วก็บาดเจ็บแล้วพอกระแทกสะสมสะสมก็เสี่ยงต่อสุขภาพ
หลายคนก็พอแขวนนวมแล้วเนี่ย ยังมีอากงอาการอยู่ตอนหลังก็มี
เพราะว่าจะโดนกระทบกระเทือนเยอะ ครับ